หลายคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าคนไทยเราเนี่ยมีเพลงเพราะเยอะเลย
แล้วคนไทยเรามีความสามารถในการแต่งเพลง
ไม่ใช่แค่ศิลปินนักร้องดารานะที่เขาแต่งเพลงได้
ชาวบ้านธรรมดาคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
หรือว่าคลิปในโซเชียลมีเดียที่เราเห็นกัน
ก็แต่งเพลงกันออกมาเพราะมากเยอะแยะมากมาย

เพลงที่เขาแต่งเพลงนี้นะคะมีความหมายนะคะ
แล้วเพลงนี้มันสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้ไปฟังเพลงนี้พร้อมกันก่อนค่ะ
มาแล้ว ไฟป่ามาแล้ว เผาไหม้เป็นแนว
ธรรมชาติวอดวาย ไฟป่า
ชีวิตในป่าต้องจากกัน

ว่าเพลงนี้กำลังได้รับความนิยมมาก
เขาพูดถึงการเผาป่าคือการฆ่าชีวิต
คิดสักนิดนึงถ้าคุณคิดจะเผาป่า

คือเพลงนี้นะคะมีชื่อเพลงว่าไฟป่าฆ่าชีวิต
เพลงนี้เป็นเพลงที่ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อเป็นการรณรงค์นะคะ
เป็นการรณรงค์แล้วก็สะท้อนปัญหาของพิษภัย
จากไฟป่าที่มันเกิดขึ้น
เพื่อจะสื่อให้ประชาชนรวมไปถึงเกษตรกรทั้งหลาย
ตระหนักถึงปัญหาใหญ่ก็คือปัญหาไฟป่า
และปัญหาหมอกควันที่เราพบเจอกันอยู่ทุกวันนี้
ฟังแล้วจำขึ้นใจเลยนะเผื่อเรามีไฟไฟไฟ
แบบนี้อย่าเผาไฟอย่าเผาป่าเพราะไฟป่ามันฆ่าชีวิต
ก็เลยเป็นไอเดียในการรณรงค์ป้องกันไฟป่าที่แจ่มว้าว
แจ่มว้าวมากเพราะคุณดูอุปกรณ์
ในการแต่งเพลงร้องเพลงของเขา
กระมังเอ่ยถังน้ำเอ่ย
เอามาเคาะให้จังหวะทุกวันนี้แม่บ้านแถวนั้น
หาถังน้ำกระมงกระมังไม่ได้แล้วครับ
ได้ค่ะเพราะว่ากระมังหายไปไหนเนอะ

แต่ว่าคนที่แต่งเพลงก็คือนายอัครพลวงล่า
เป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ

หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหมอเบิร์ต

พี่เบิร์ตฮะเพราะว่าเขาเป็นขวัญใจชาวบ้านในพื้นที่

หมอเบิร์ตไม่ได้แต่งคนเดียวนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีบรรดาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่ระมาท

เขามาร่วมด้วยช่วยกันในการแต่งเพลงนี้

เพื่อให้นำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนต่อไป
โอ้โหแล้วทำเป็นเอ็มวีน่ารักจริง

มันก็เข้ากับประเด็นไลน์บอกว่าเออถ้าเกิดว่าคุณชนะหลงป่า
ทำยังไง ไม่ใช่ให้เผา ผมยังไม่ตาย เผาเลยเหรอคะ ตอบยังไง เฮ้ยก็บอกอยู่ว่าอย่าเผาป่าแล้ว
คุณพูดถึงพอดีตกใจอะถ้าคุณติดป่าอยู่เผาเลยเหรอคะ ไม่เผาอย่าเผาอย่าเผาป่าอย่าเผาผมคือเรื่อง
ของเรื่องเนี่ยมีคนส่งมาเป็นเพลงเลยนะบอกว่า
ว่าเนี่ยเพลงนี้มันเข้ามากร้องให้ฟัง
อ่าเพลงอะไร คุณชนะมาแล้วคุณชนะเข้าป่ามา

ป่าวุ่นวาย ตกมาจากฟ้าที่เรียก ว่าตัวอะไร โอ้ย เพลง นี้ ใช่ ไหม แล้ว ไม่รีบ ไป

เป็นเพลงให้คุณชนะที่หลงป่า
แต่ว่าเพลงนี้ที่เขาแต่งมามันก็เป็นเพลงดีเนอ
ที่สามารถช่วยแบบรณรงค์เรื่องของไฟป่า

ฝากทุกคนด้วยก็แล้วกันนะคะ